ผ่านพ้นไปเรื่องของสัตว์ต่างนะคะพามาดูเรื่องของอุบัติเหตุกันหน่อย
คุณผู้ชมมอเตอร์ไซคันนี้แหมซิ่งเหรอเอ่ยนะ
ฝ่าไฟแดงแล้วก็ไปชนกับรถเทรลเลอร์เหตุการณ์เป็นยังไงติดตามให้ดีนะคะ
พร้อมกันในช่วงของ ตลอดพา แปด ตลอดพา แปด
อย่างนี้เลยเหรอคุณชิสา
พุ่งไปเลยแล้วคุณดูไฟฝั่งนี้ไฟแดงนะ

ไฟแดงอยู่หลายวิเลยอันนี้เป็นภาพฟาสปีดให้ดูนะถึงเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้น
เนี่ยหลายคันฝ่าไฟแดงไปอะ
เออ คุณคะการที่เราไม่เคารพกฎจราจรแล้วอาศัยเสี้ยววินาทีแบบนี้อุบัติเหตุเกิดขึ้น
ให้คุณผู้ชมดูอีกครั้งหนึ่งค่ะจังหวะที่รถเทลเลอร์เนี่ยมาแล้วนะคะตามลูกศรสีเหลืองนะ
ฝั่งนั้นน่ะน่าจะเป็นไฟเขียวแหละนะคะพอรถเทรลเลอร์รถใหญ่เขากำลังมาตามสัญญาณไฟ

งานนี้ค่ะมีผู้บาดเจ็บสาหัสสามรายนะคะ
จากนี้แล้วคลิปจากกล้องหน้ารถคันที่เรานำมาให้ดู
กลุ่มมอเตอร์ไซค์ขับฝ่าไฟแดงกันเป็นขบวนเลย
ก็ทำให้เห็นนะคะว่ามีความประมาทมีความเลินเล่อในการขับขี่บนท้องถนนอยู่
แล้วความประมาทตรงนี้แหละก็ทำให้ตัวเองบาดเจ็บ
แถมทำให้คนอื่นเขาอาจจะเสียหายด้วย

ทำให้คนขับรถเทลเลอร์เขาเดือดร้อน
พูดตรงเพราะเขาก็มาของเขาถูกตามกฎจราจร
คุณต่างหากที่ขับฝ่าไฟแดงไปใส่เขา
อันนี้อ้างไม่ได้เลยนะว่ารถเล็กหรือยังไง
ชัดเจนอะ เพราะว่าชัดเจนตรงที่แบบไฟแดง

แล้วก็พุ่งไปอย่างไม่ได้สนอกสนใจอะไร
ดังนั้นเอามามาบอกคุณผู้ชมตรงนี้
ก็ไม่ได้อยากจะโทษใครให้รู้สึกเจ็บปวดใจไปมากกว่านี้
แต่ก็เตือนแหละค่ะว่าเราต้องเคารพกฎจราจรจริง
จริงเพื่อความปลอดภัยของพวกเราเองทุกคนนั่นแหละ